ท่านผู้ชมครับกลับมาช่วงนี้เนี่ยดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่กระบี่หน่อยนะครับ
มีผู้ชายคนหนึ่งสามีเนี่ยคนนี้เนี่ยอดีตภรรยาเขาขอเลิก
เขาบอกทนอยู่ด้วยไม่ไหวแล้วทำร้ายร่างกายบ่อยมาก
ล่าสุดเนี่ยมากับเพื่อนขับรถกระบะมาจะมาฉุดอดีตภรรยาเนี่ยไปด้วยนะฮะ

แต่เขาไม่ยอมไปส่งเสียงกรีดร้องขอความช่วยเหลือดูนะครับ

นี่ฮะลูกสาวคนเล็กอายุสิบขวบนะฮะ ถูกผลักจนล้มเจ็บไปด้วย
คือบ้านหลังนี้นี่ออกมาดูเลยนะฮะ หลังอื่นอื่นด้วยนะครับ ค่ะ
แต่หลังนี้มีกล้องวงจรปิดพอดีสองทุ่มครับเมื่อคืนวันก่อนยี่สิบห้ามกราคม
เสียงกรี๊ดอยู่เนี่ยคือเสียงของผู้หญิงที่เป็นอดีตภรรยา
ที่อดีตสามีเนี่ยกระบะคันนี้มากับเพื่อนจะมาฉุดเมียเก่า
แต่สุดท้ายชาวบ้านเขามาช่วยกันก็เลยขับรถกระบะหลบหนีไป
นี่ฮะทุกผู้ชมครับ มีเด็กหญิงวัยสิบขวบคนหนึ่งก็กรี๊ดร้องเสียงดันอยู่ด้วยนะครับ
สุดท้ายเนี่ยชาวบ้านแถวนั้นมาช่วยกันได้นะครับทุกผู้ชมครับ
เป็นพื้นที่ตำบลบ้านกลางอำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่นะครับ
เหตุการณ์นี้ทำให้ นางสาวนัทจิรา นะหรือว่าไอซ์ อายุสามสิบเอ็ดปีเป็นอดีตภรรยาของผู้ก่อเหตุได้รับบาดเจ็บ
มีร่องรอยฟกช้ำตามร่างกายเต็มไปหมด
ลูกสาววัยสิบขวบ ก็มีแผลถลอกที่ขาซ้าย
เพราะว่าถูกพ่อเนี่ยผลักจนล้ม
เธอไปแจ้งความไว้แล้วนะครับที่สพอ่าวลึกนะครับที่จังหวัดกระบี่

แล้วก็ให้ตำรวจเนี่ยเร่งติดตามตัวอดีตสามีมาดำเนินคดี ค่ะ
นี่เห็นไหมฮะไปโรงพยาบาลทำผงทำแผลกันเรียบร้อยแล้ว

วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้พูดคุยด้วยนะครับ
คือแล้วก็ตรวจสอบไปแล้วเนี่ยพบว่าคนที่ก่อเหตุชื่อนายสุรนันเพชรพวงอายุสามสิบสองปี
อดีตสามีของไอซ์ ก่อนหน้านี้เคยคบหาอยู่กินด้วยกันนานสิบกว่าปีนะฮะ
มีลูกกันสองคนนะครับ
ผู้ชายคนโตอายุสิบสามผู้หญิงคนเล็กอายุสิบขวบ แล้วเพิ่งเลิกกันได้สักประมาณสองสามเดือน
ไอซ์เนี่ยบอกว่า คืนวันเกิดเหตุก็คือช่วงค่ำยี่สิบห้ามกราคม
สุรนันที่เป็นอดีตสามีมากับเพื่อนอีกสองคน
ที่เห็นตะโกนเสียงกรีดร้องกันเนี่ยเป็นที่ทำงานอยู่หลังคลินิกแห่งหนึ่งในอำเภออ่าวลึก
มาถึงเนี่ยพยายามจะฉุดเธอขึ้นรถแต่เธอขัดขืนสุดชีวิต
ถึงขั้นล้มตัวลงนอนกับพื้นไม่ยอมไปด้วยแล้วก็กรีดร้องขอความช่วยเหลือ
ลูกสาวคนเล็กอายุสิบขวบเห็นเหตุการณ์วิ่งเข้ามาช่วย ถูกนายสุรนัน
ที่เป็นพ่อเนี่ยผลักจนล้มบาดเจ็บที่หัวเข่าข้างที่ขานะฮะบาดเจ็บที่ขา
แล้วก็มีเพื่อนบ้านแถวนั้นได้ยินเสียงกรีดร้องก็เลยเข้ามาช่วยกัน ทำให้นายสุรนันท์
อดีตสามีของเธอกับเพื่อนเนี่ยรีบพากันขึ้นรถกระบะแล้วก็ขับหลบหนีไป
ที่สองลงมาจากฝั่ง ผู้โดยสารแล้วก็จะมาอุ้มน้องขึ้น ขึ้นไปอะค่ะ ดิ้นสุดชีวิตเลยค่ะมีกรี๊ดเสียงดังมากค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะเอาเท้ายันประตูไว้เลยค่ะก็คือไม่อยาก ทำยังไงก็ได้ให้ให้ตัวเองรอด ไปไม่อยากไปตกนรก แบบนั้นแล้วอะค่ะ
ก็คืออยู่ด้วยกันมาตลอดสิบปี หนูมีแต่ความทุกข์โดนทำร้ายมาตลอด
นี่ฮะเธอบอกยังไงก็ไม่ไปไม่อยากกลับไปตกนรกอีกแล้ว
คือไอซ์บอกว่าช่วงที่อยู่กินกับสุรนันเนี่ยนะครับถูกทำร้ายร่างกายเป็นประจำ
เพราะว่าเธอจับได้ว่านายสุรนันต์เนี่ยไปมีผู้หญิงคนอื่นนะ
เคยเลิกแล้วก็แยกทางกันไปรอบนึงแล้วแต่ว่านายสุรนันต์ก็กลับมาตามง้อขอคืนดี
กลับมาขอโทษก็สุดท้ายก็กลับมาคืนดีกัน
อยู่กินกันอีกไม่นานเธอก็ถูกทำร้ายเหมือนเดิมนะ
เจ็บไปหมดรอยช้ำตามตัวไปหมดคือรอบหลังที่กลับมาคืนดีกันเนี่ย
ไอซ์บอกว่าถูกสุรนันท์ทำร้ายจนกระดูกซี่โครงหักนะฮะ ไม่ไหวฮะขอเลิก
แล้วก็พาลูกสองคนหนีออกมามาเช่าบ้านอยู่ด้วยกัน
ส่วนอดีตสามีก็พยายามตามมาง้อขอคืนดีอยู่หลายครั้งหลายรอบ
แต่ยังไงเธอก็ไม่ยอมไม่อยากกลับไปตกนรกอีกแล้วเหมือนที่เธอบอก
ครั้งหนึ่งนะเธอบอกว่าเคยถูกสุรนันต์สามีเนี่ย
ดักรอที่ร้านสะดวกซื้อ แล้วพยายามจะฉุดเธอขึ้นรถจะอุ้มเธอขึ้นรถ
ขัดขืนถูกชกเข้าที่ท้องแต่สุดท้ายดิ้นจนหนีออกมาได้
จากนั้นก็ถูกนายสุรนันต์อดีตสามีกับเพื่อนบุกมาก่อเหตุ
ก็คือนี่แหละ๒๕มกราคมช่วงค่ำจะขุดจะฉุดเธอขึ้นรถกระบะ
นี่ก็กรีดร้องไม่ยอมไปแล้วก็มีชาวบ้านมาช่วย

ต้องการให้ตำรวจติดตามตัวนายสุรนันต์อดีตสามีมาดำเนินคดีตามกฎหมาย
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะคุณผู้ชมเราก็ส่งคุณระวีการแก้ววิจิตทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุ
ไปคุยกับเพื่อนสนิทของนางสาวไอซ์ที่อยู่ในเหตุการณ์นะคะ
เขาเล่าว่าหลังเลิกงานสังเกตเห็นรถกระบะสีขาวติดเครื่องยนต์แต่ดับไฟแล้วไปจอดเหมือนแอบอยู่อะค่ะ
ในซอยฝั่งตรงกันข้ามสักพักหนึ่งรถคันนี้ก็เร่งเครื่องตรงไปที่ทางออกหลังคลินิก
แต่ตอนนั้นรถมันบังก็เลยมองไม่เห็นว่าเพื่อนโดนฉุดมารู้อีกทีก็คือตอนได้ยินเสียงกรี๊ดอะค่ะ
ก็เนี่ยแหละคาดว่าอดีตสามีเพื่อนนี่แหละที่มาก่อเหตุก็เลยรีบโทรแจ้งตำรวจ
บอกว่าเห็นใจเพื่อนนะคะเห็นใจเพื่อนกับลูกสาวมากที่ต้องมาเจอกับเหตุการณ์แบบนี้
เมื่อช่วงต้นเดือนมกราคมอดีตสามีของเพื่อนก็เคยไปราวีที่ตลาดนัด
พยายามจะจุดขึ้นฉุดขึ้นรถมาแล้วครั้งหนึ่งตอนนั้นก็แจ้งตำรวจเหมือนกัน
ก็คือเรื่องแบบนี้มันต้องคุยกันดีเพื่อนบอกมันต้องคุยกันดี
ต้องหาทางออกที่ดีกว่านี้ไม่ใช่มาก่อเหตุอะไรลักษณะแบบนี้
ตอนนั้นมีการทำร้ายแต่ตรงนี้หนูไม่เห็นแต่ตรงนู้นหนูเห็นไง
แต่ว่าตอนนั้นหนูอยู่ในรถแล้วก็คือแบบมารอเพื่อน
ตอนนั้นไปซื้อกับข้าวกันก็ให้เขาก็ซื้อของให้เสร็จก็มาหาหนูใช่ไหม
แต่ว่าตอนนั้นเขาคือแฟนเขาก็มาโดยบังเอิญ
เราก็ไม่เห็นไม่ทันมองอะนะคะแล้วก็ทีนี้เขาก็ทะเลาะกัน
ก็ไม่ได้เข้าไปช่วยเหมือนกันกรณีนั้น
ใช่ค่ะแล้วก็ใช่ก็แบบแบบรุนแรงอะ
แต่ว่าหนูก็เข้ามาช่วยไม่ได้แล้วก็ทีนี้หนูก็ขี่รถมา
แล้วก็ไปตามเหมือนตามหาตำรวจแถวนั้นดูก่อน
แล้วก็หนูก็โทรแจ้งเขาแล้วเขาก็สักพักแหละค่ะ

นางสาวไอซ์ก็บอกกับทีมข่าวนะคะบอกว่าเธอเสียใจที่ลูกสาวโดนพ่อแท้ๆทำร้าย
ตอนนี้สภาพจิตใจของลูกสาวก็แย่ค่ะที่ผ่านมาลูกก็เคยขอกลับไปอยู่กับอดีตสามี
แต่ตอนนี้ไม่ขอกลับไปแล้วกลัวไปแล้วอืมกลัวพ่อเขาไปแล้วครับ
รับว่ายังรู้สึกหวัดกลัวอยู่นะคะหลังเกิดเรื่องเธอกับลูกสาววัยสิบขวบ
ลำบากเลยไม่กล้าออกไปไหนคืออยู่แบบหวาดระแวง
ไม่รู้ว่าอดีตสามีจะกลับมาก่อเหตุอะไรอีกหรือเปล่า
แล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันคือเข้าข่ายคุกคามชีวิตเธอเลย
ยืนยันว่าไม่เอาแล้วนะคะไม่กลับไปคืนดีด้วยแล้ว
ถ้าอดีตสามีดูข่าวของเราอยู่เธอฝากบอกเลย
ต้องรับผิดในสิ่งที่ทำลงไปด้วย
เสียฝันมากค่ะพี่ตอนนี้หนูใช้ชีวิตไม่ได้เลยอะค่ะมันมัน

ใช่คือจะทำอะไรสักอย่างมันต้องระแวงไปหมด
หันซ้ายหันขวาเขาจะมาเมื่อไหร่นะเขาจะฆ่าเราเมื่อไหร่นะ
เหตุผลเนี้ยที่มันเกิดเรื่องขึ้นเราเราคิดว่ามาจากสาเหตุอะไร
อาจจะเป็นเพราะว่าเขาไม่อยากให้ไม่อยากเลิกกับหนูมั้งคะ
หนูอาจจะเป็นตัวเงินตัวทองของเขาก็ได้คือตลอดที่ผ่านมาคือ
หนูช่วยเขาทุกอย่างอืมเรื่องเงินทุกอย่างเรื่องงานหนูช่วยเขาทุกอย่างหนูอะ
ถ้าหนูเป็นไปได้หนูอยากให้เขามาจริงที่ถ้าเขาไม่เขาไม่ได้ติดตาราง
หรือว่ายังไงหนูก็น่าจะไม่รอดนะหนูคิดแบบนี้

ใช่ค่ะอยากให้เข้ามารับผิด
ตำรวจก็รวบรวมพยานหลักฐานอยู่นะคะในการขออนุมัติศาลออกหมายจับอดีตสามีกับพวกรวมสามคน
แล้วก็ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะดูแลเรื่องของความปลอดภัยให้กับผู้เสียหายกับลูกด้วยค่ะ
พรุ่งนี้เดี๋ยวเจ้าหน้าที่พมจังหวัดกระบี่จะเข้าไปช่วยดูแลอีกทางหนึ่งด้วยนะคะ
เพราะว่าเธอก็กังวลใจเรื่องของความปลอดภัย

แต่ถ้าคุณสุรนันท์ได้เห็นข่าวของตัวเองที่ตอนนี้เป็นข่าวดังแล้วเนี่ย
ก็คงจะได้รู้แล้วล่ะว่ามันไม่ได้ทำอะไรให้ดีขึ้นเลย

กับการแบบโอ้โหจะไปฉุดเขาจะพาไปด้วย
เพราะว่าเขาไม่ยอมคืนดีด้วย
คือของอย่างนี้เนี่ยมันต้องกลับมาดูตัวเองด้วยใช่ไหม
ว่าเออทำไมแฟนของเราหรือว่าอดีตภรรยาของเรา

ใช่ค่ะก็เหมือนกับเพื่อนผู้เสียหายเขาบอกอะค่ะ

สุดท้ายปลายทางคุณก็ถูกดำเนินคดี

คนที่คุณไอซ์บอกเนี่ยอยู่ด้วยกันเนี่ยถูกทำร้ายร่างกายประจำ
เธอจะกลับไปตกนรกอีกได้ยังไง

คือต่อให้เราแบบเป็นคนดีแสนดีเลยนะ
คุณเขมสอนหรือว่าถ้าคุณสุรนันต์ฟังอยู่นะนี่
คุณสุนันก็อายุสามสิบสองก็ไม่ใช่น้อยแล้ว
คือต่อให้เราเป็นคนดีแสนดีเลยนะ

นี่ไงเคยคุยกับนักวิชาการหลายคน

ส่วนใหญ่คนจะไม่สามารถเลิกรากันแบบดีได้
เลิกรากันแบบเป็นเพื่อนกันได้
เลิกรากันแบบมีความหวังดีต่อกัน
ถ้าอยู่ด้วยกันไม่ได้ไม่รักกันแล้วก็แยกกันไป

คือมันก็มีที่เลิกกันดีได้แต่มันน้อยมากใช่ไหม

เราไปดูที่เฟซบุ๊กของคุณไอซ์เนี่ยนะฮะ
มกราคมตอนสิบโมงเช้า
หลังจากเกิดเหตุเมื่อค่ำยี่สิบห้ามกราคม
ได้โพสต์ภาพที่ตัวเธอถูกอดีตสามีทำร้าย จนนี่ฮะ มีเลือดออกที่ตาใต้ตามีรอยฟกช้ำที่ขาก็มีแผลถลอก
แล้วก็เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในค่ำยี่สิบห้ามกราคม

พร้อมกับยืนยันว่าจะเอาผิดกับอดีตสามี
กับเพื่อนอีกสองคนนั้นให้ถึงที่สุด

คนที่ขับรถรออาจจะไม่รู้เรื่อง

เมื่อไหร่จะหมดเวรกันสักทีต้องทนเจ็บอีกกี่ครั้ง
ลูกต้องเจ็บอีกเท่าไหร่ถึงจะหยุด นี่นะฮะ แล้วถ้าย้อนไปเมื่อสามมกราคม
ได้โพสต์ภาพตอนไปทำบุญไหว้พระในวันเกิด
กับลูกทั้งสองคนนะลูกชายกับลูกสาว
ลูกชายสิบสามลูกสาวสิบขวบเขียนข้อความบอกว่าวันเกิดปีนี้คุ้มสุด
ขอให้ชีวิตของลูกแล้วก็ตัวเองเนี่ยมีแต่ความสุข
แต่ไม่มีนายสุรนันต์อดีตสามีนะ ค่ะ
ต้องย้อนไปนู่นเลยตุลาคมปีหกสี่นี่ฮะยังเป็นภาพที่ก็ดูแล้วก็เออยิ้มแย้มกันดีนะฮะ
คือช่วงเดือนธันวาคมที่ผ่านมานะครับเมื่อปลายปีหกสี่เป็นภาพยืนริมหาด
แล้วมีอดีตภรรยากำลังหอมแก้มอันนี้เป็นรูปโปรไฟล์ที่เขาเปลี่ยนนะ
แล้วช่วงตุลาคมนะของปีก่อนนายสุรนันต์ก็เปลี่ยนรูปโปรไฟล์เป็นภาพครอบครัว
ที่ถ่ายกับภรรยาแล้วก็ลูกสองคนแต่ล่าสุดยังไม่มีความเคลื่อนไหวอะไร